สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ติดตามกันในตลอดข่าวสุดสัปดาห์

ก็จะรวบรวมข่าวสารเรื่องราวทั่วทิศทั่วไทยเลยทีเดียว
มานำเสนอในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้
เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามวันอาทิตย์เจอกับเราสองคน

ใช่ค่ะใครก็บอกดิฉันก็แหมอยากจะเถียง
แต่ว่าหลักฐานมันแบบชัดเจนขนาดนี้เนาะ
เอาล่ะถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วยกับน้องใบตองก็ไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะ

ในช่องทางไลน์ก็ร่วมจัดรายการกับเราไปสดตรงนี้นะครับ
แน่นอนในทุกข้อความนั้นเดี๋ยวเราจะอ่านแล้วก็มาพูดคุยกันด้วย

วันนี้เรื่องราวของของกินมารอตั้งแต่เบรกแรกเลยนะคุณ

เรื่องราวของของกินเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ไฮไลท์สุด
แต่ว่าจุดสำคัญของที่จะพาไปเนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องของชื่อร้านโอ้โหร้านนี้เขาตั้งชื่อมาได้
พ่อบ้านใจกล้าเท่านั้นนะครับถึงจะกล้าไป
คุณกล้าไปไหมดิฉันถามก่อนก่อนอยากรู้ ใจได้
ใจได้แต่ควรจะต้องขออนุญาตก่อน

เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านลาบชื่อร้านว่าเมียดายังมาอยู่
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ไปติดตามกันครับ
จะรอดูว่าคุณจะกล้าไปหรือเปล่า

แต่ก็มีเขากล้าไปกันอีกเยอะแยะนะคุณดูเต็มร้าน

ก็ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุดูสิ
เดี๋ยวนะนี่คือภาพโปสเตอร์
ใช่ครับแค่ฟังชื่อร้านแล้วก็โอ้โห
ชื่อร้านนี้นะครับเมียดายังมาอยู่
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ้โหหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มากันเพียบแล้วครับ
มาที่ร้านนี้แนะนำนิดนึงควรจะพาภรรยามาด้วย

ใช่ครับป้องกันเหตุอันไม่บังควรที่อาจจะเกิดขึ้น
แนะนำว่าถ้ามาด้วยกันจะได้กลับพร้อมกัน

ก็มีขายก็คือลาบหมูลาบเนื้อเนื้อย่างแกงออมส้มตำต้มแซ่บและอีกหลากหลายเมนู
ทั่วไปมันก็เหมือนร้านลาบทั่วไป
แต่ว่าทำไมชื่อร้านมันถึงน่ากลัวขนาดนี้คุณ
ที่มาที่ไปก็เพราะว่านี่แหละครับ
เจ้าของร้านแถมพนักงานเสิร์ฟที่นี่หน้าตาดีไง

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามว่าที่มาที่ไปร้านนี้มันเป็นเพราะแบบนี้เท่านั้นเองเหรอ

คนนี้ครับนางสาวศิวนัทยิ่งสมัครหรือว่าน้องนัท

แล้วก็บอกว่าร้านลาบแห่งนี้เปิดนานมาสิบปีแล้ว
เป็นร้านราบแล้วก็เป็นร้านลาบและอาหารเหนือ

แต่ว่าไปมามีอยู่วันหนึ่งครับ

ลูกค้าสูงวัยเข้ามานั่งรับประทานอาหารอยู่ในร้าน
นั่งนานเลยล่ะไม่ยอมกลับ
ภรรยาต้องมาตามหลายรอบ

ต้องเอาเลือดมานะเอาเลือดเขาแถวนี้แหละ เออเอามีมีดไหมจะสับเลย ค่ะ ประมาณนั้น สุดท้ายครับหลังจากวันนั้นเนี่ยนะครับพอกลับไปกับภรรยาเสร็จปุ๊บวันต่อมาชายคนดังกล่าวก็ยังมานั่งที่ร้านอีก
ไม่เข็ดนะ ไม่เข็ด นี่แหละที่มาของร้านเขาก็เลยตั้งชื่อร้านนี้ว่าเมียดาเมียดายังมาอยู่
คือตอนนั้นนะคะคุณลุงคนหนึ่งเปิ้นเกาะมาร้านเนี่ยค่ะแล้วก็มันอาจจะดึกน้ำไปที่เปิ้นมากินกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยค่ะ
ก็คือเพิ่นเมียแกก็มาด่าที่ร้านเนี่ยค่ะเนาะแล้วก็เลยขึ้นได้ชื่อว่าเมียด่ายังมาอยู่อะค่ะ
มีคนสนใจร้านซื้อร้านน่ะค่ะ
เป็นไงล่ะเออพอเปลี่ยนร้านปุ๊บปังเลย

เพราะว่ามีคนเอาป้ายร้านไปแชร์ในโลกโซเชียล

ตอนนี้เนี่ยนะครับลูกค้ามากันเต็มร้าน
ใครจะไปรับประทานอาหารที่นั่นโอ้โหเขาบอกว่าต้องจงต้องจองกันเลยนะ

ที่สำคัญอยากแนะนำด้วยขอย้ำแล้วกัน
ไปร้านนี้ขอคุณภรรยาด้วยนะครับ
ไม่ก็พาคุณภรรยาไปด้วยเพื่อความสมารณชันนั่น
และเพื่อความปลอดภัยนะคะและความสวัสดิภาพของร่างกายและจิตใจ

เมียด่าก็ยังมาอยู่เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมันต้องเด็ดจริง

เมนูอาหารเอ่ยลาบเอยส้มตำเอยแล้วมีอาหารเหนือผสมอยู่ด้วยนะ

แต่อย่าลืมขออนุญาตก่อนนะคะ

อยากรู้เหมือนกันว่าเมียด่ายังมาอยู่ไหมเออ

เขาบอกว่าคนที่เชื่อฟังภรรยาเนี่ยเจริญ
เออก็ว่ากันไปนะไปทานกันต่อไหม
ทานกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะพาไปทานอาหารพื้นเมือง
เป็นอาหารพื้นเมืองโบราณของชาวลับแลอุตรดิษฐ์นั่นเองนะคะ
เมนูนี้มีชื่อว่าข้าวแคบ
แคบตอนแรกเขาก็ทำเป็นรายได้เสริมของหมู่บ้านของชุมชน
ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นรายได้หลักแล้วนะคะเพราะว่าขายดิบขายดีเหลือเกินค่ะ

ใช่ที่หาทานได้ยากมากด้วย
นี่คือนางบางวงสิริอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ
กำลังทำข้าวแคบอยู่บริเวณหลังร้านนะคะที่สร้างเป็นโรงครัวขนาดย่อมแบบนี้
ยายบางก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเริ่มทำข้าวแคบตั้งแต่ตัวเองอายุ ยี่สิบ ปีเลยนะคุณ
ปัจจุบันทำมานานห้าสิบสามปีแล้วนะคะ
โดยเสน่ห์ของข้าวแคบมันคือการใช้แป้งหมักนี่แหละ
ซึ่งเดิมเขาจะใช้แป้งข้าวเจ้าเอาข้าวเจ้ามาหมัก
แล้วก็นำมาปรุงรสตามต้องการด้วย
จากนั้นนะคะนำแป้งที่มีรสชาติที่ปรุงแล้วเสร็จแบบนี้

พอได้ที่ก็นำขึ้นวางบนแผ่นย่าคา

เพื่อนำไปตากแห้งอีกทีนึง

รอตอนเย็นนำไปผึ่งลมให้มันนิ่มก่อน
เพื่อให้มันสามารถแกะข้าวแคบออกจากแผ่นย่าคาได้ง่ายนะคะ
สวยงามและที่สำคัญแกะแบบไม่แตกด้วยนะ

ใช่หลังจากนั้นก็จะนำไปบรรจุถุงถุงละแปดแผ่น
ราคาถุงละสิบบาทเท่านั้นเอง

ยายบางบอกเลยว่าทำข้าวแคบได้แค่ประมาณห้าร้อยแผ่นต่อวันค่ะ
พอตากแห้งแล้วก็เก็บเก็บมาซ้อนกันไว้
นานแค่ไหนคะ
ก็ตอนเย็นก็อากาศเย็นก็เอาไปผึ่งผึ่งลมให้มันให้มันนิ่ม

นี่ด้านนางสาวลำไยขุนอาสาหรือว่าป้าแอ้นะคะอายุเจ็ดสิบปีเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
จากที่ร้านจะขายข้าวแค่ฝีมือพี่สาวคือยายบางแล้วเนี่ยนะ
ยังรับซื้อข้าวจากข้าวแคบจากชาวบ้าน
มาขายเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าความต้องการมันไม่เพียงพอ

วันธรรมดาเนี่ยนะขายได้เกือบ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน จนถึง สองพัน บาท

ยิ่งช่วงวันหยุดเทศกาลนะคะตะเริกนะ
ยอดขายเพิ่มสูงถึง ห้าพัน บาทค่ะคุณ

ใช่โดยลูกค้ามีมาจากทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกภาคทั่วทุกประเทศเลย
ไม่ใช่ทั่วทุกประเทศทั่วทุกภาคในประเทศ

การทำข้าวแคบจึงกลายเป็นการสร้างอาชีพรายได้หลักให้คนในพื้นที่
จากเดิมอย่างที่เป็นอาชีพเสริมอย่างที่ดิฉันบอกไป
สำหรับข้าวแคบก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมทางอาหารของชาวลับแลนะคะ
เป็นอาหารประจำถิ่นที่บรรพบุรุษทำมาตั้งแต่โบราณ
แล้วก็มีการสืบทอดกันจนถึงปัจจุบันมีที่ลับแหล่ที่เดียวในโลก
ปัจจุบันค่ะพัฒนาแล้วก็ประยุกต์รสชาติข้าวแคบจากเดิมมันมีแค่รสเดียว

เดี๋ยวนี้มีเป็นสิบรสเลยนะคะคุณ

รสพริกกุ้งอันชันฟักทองใบเตยอะไรต่างมากมายนะคะ
รูปแบบการรับประทานก็จะมีหลากหลายมากขึ้นเช่นกัน จากเดิมเนี่ยครับ
เขาจะใช้ห่อข้าวเหนียวรับประทานเดี๋ยวนี้ก็รับประทานเป็นของว่างก็ได้
ซึ่งกลายเป็นของฝากที่สำคัญแล้วก็เป็นของฝากที่ไกลส่งไกลไปถึงต่างประเทศก็มี

หากใครมีโอกาสแวะเวียนไปเที่ยวที่ลับแลอุตรดิตถ์นะคะต้องไปชิมและก็ต้องซื้อกลับมาอย่างแน่นอน
เพราะไม่งั้นเขาจะถือว่าคุณเนี่ยไปไม่ถึงลับแลนะคะ
นี่ไงนี่ไงแหมเห็นแล้วน่ารับประทานจริงแหละ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ
โอ้โหช่วงหน้ายังมีเรื่องราวแปลกมากมายรวมไปถึงของกินด้วย
ยังมีอยู่ของกินอีกเพียบเลย
ติดตามรับชมกันอีกมากมายพักกันสักครู่ครับ
จังหวัดอำนาจเจริญแห่งนี้นะครับยังคงมีการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นเอาไว้นั่นก็คือหมอลำครับ